คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของความรักก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของความรักที่แบบ
จะเลิกกันอะค่ะทะเลาะกันค่ะสุดท้ายเหตุการณ์เนี้ย
ฝ่ายหญิงไม่พอใจครับเอามีดไปแทงที่หัวใจฝ่ายชาย
ผู้ชายเสียชีวิตเลยอายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะ
เรียนอยู่ปวชเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สิบแปดมกราคมนะฮะผู้หญิงเขาให้การแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยแฟนเขาเนี่ยผู้ชายชื่อว่านายพีรสิน
ขี่รถจักรยานยนต์มารับที่บ้านอยู่ที่ซอยรามอินทาหกสิบเจ็ด
เพื่อไปกินข้าวด้วยกันระหว่างทางผู้ชายกลับตัดสินใจ
บอกผู้หญิงเราเลิกกันเถอะบอกกับผู้หญิงแบบนั้น
ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันจากนั้นฝ่ายชายจอดรถเลย
เอามาเคลียร์ซิยังไงจะเลิกหรือไม่เลิกแต่ระหว่างนั้นก็ทะเลาะกันแรงขึ้นแรงขึ้น
ทั้งคู่เนี่ยมีมีดติดตัวไปด้วยทั้งคู่นะครับ คือเขาพกเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัว
เห็นว่าจะป้องกันเรื่องของสถาบันอะไรอย่างนั้น ผู้หญิงก็พกผู้ชายก็พก
ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าก็แฟนหนุ่มผู้ชายเนี่ยชักมีดออกมาก่อน
เธอก็เลยชักมีดออกมาบ้างเพื่อเป็นการป้องกันตัวแต่แฟนนุ่มกลับพยายามเดินปรีเข้าไปหาจะทำร้ายเธอ
เธอก็เลยมีดที่พกอยู่เนี่ยที่ติดมืออยู่นี่นะมันพลั้งเข้าไปแทงหน้าอกของฝ่ายชาย
แบบไม่ได้ตั้งใจสุดท้ายฝ่ายชายก็เสียชีวิตคาที่นะครับ
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมพบว่าฝ่ายชายคือนายพีรสินเนี่ยกับนางสาวสุพรรษาผู้หญิงเนี่ยนะ
เคยมีปากเสียงกันมาก่อนหลายครั้งแล้วมีครั้งหนึ่งฝ่ายผู้หญิงเนี่ยพยายามใช้มีดเล่มเดียวกัน
ไล่แทงผู้ชายมาก่อน อันนี้มีคนบอกแบบนั้น แล้วทีนี้ก็ไปถามทางด้านของครอบครัวของฝ่ายชาย
คือผู้ตายก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยเคยมาพูดระบายให้กับคนในครอบครัวฟัง
อยากเลิกกับผู้หญิงคนนี้เหลือเกินเนื่องจากว่าอารมณ์เขาร้อนขี้หึงหวง
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เคยมีครอบครัวมาก่อนนะฮะสุดท้ายตำรวจก็สามารถควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุได้คือนางสาวสุพรรษายางสูงอายุสิบเก้าปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็มีข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
หลังจากที่ใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของแฟนก็คือนายพีรสินพุ่มจำปาอายุสิบเก้าปี
เป็นนักศึกษาปวชปีสองเสียชีวิตแล้วก็มีการขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังผลัดแรกสิบสองวัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหาไม่ได้มีท่าทีว่าจะหลบหนีนะครับ
ซึ่งจากการสังเกตฝ่ายผู้หญิงเนี่ยสภาพอิดโรยพอสมควรเหมือนก็ต้องมีการสวมหมวกปิดบังใบหน้าด้วย
ขณะที่ญาติเองก็ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็กังวลแล้วก็มีการยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาท
ประกอบกับเรื่องของการยื่นคำร้องขอประกันตัวศาลก็พิจารณาคำร้องและหลักทรัพย์แล้วก็มีคำสั่งให้มีการประกันตัวผู้ต้องหาไปก่อน
แล้วก็ไปต่อสู้คดีในชั้นศาลต่อไป เหมือนเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะเนาะเมื่อสักครู่ เห็นร้องไห้เสียใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น ใช่ เลิกลากัน แต่ก็ทำไปแล้วอะเนาะ